เรื่องราวของการลอยกระทง

นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์

ก็พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนก็ร่วมพิธีตักบาทรับอรุณ
ก็ร่วมกันตักบาทข้าวสารอาหารแห้งและถวายพัฒนาหารแด่พระพิสุสงฆ์จำนวนเก้ารูปครับ
จัดที่บริเวณวัดตะพังเงินภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสุโขทัยนะครับ
และการในการจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเริ่มแรกในงานประเพณี
ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปี สองพันห้าร้อย
สร้างความรู้สึกสดชื่นจำใสให้กับผู้คนที่พร้อมใจกันมา
ร่วมงานในครั้งนี้โอ้โหดูดิแสงข้างหลังนี่ มัน เปล่งเป็น ออร่ามาเลยทีเดียว ค่ะ สวย นะ
กิจกรรมรับอรุณแห่งความสุขนะครับจัดขึ้นตามความหมายของคำว่าสุโขทัย
ก็มาจากคำว่าสุขะบวกอุทัยอันหมายถึงรุ่งอรุณแห่งความสุขเนี่ย
รุ่งอรุณแห่งความสุขนี่ก็เป็นคำสุดท้ายเป็นท่อนบรรทัศน์สุดท้ายของคำขวัญจังหวัดสุโขทัยเขาด้วยนะ
นี่แหละก็เป็นกิจกรรมอันดับแรกนะครับที่ต้องทำและถือเป็นสิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้
จากนั้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ร่วมเป็นประธานในพิธีบวงสวงนะครับ
ที่เป็นการบวงสวงบูรพกษัตริย์สุโขทัยทุกพระองค์ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง
ก็มีพิธีบวงสวงพิธีสงฆ์พิธีพรามรวมทั้งการรำถวายมือระบำสุโขทัย
และระบำศรีสัชนาลัยด้วยนะครับ
มาในช่วงบ่ายก็มีพิธีเปิดงานด้วยขบวนแห่เก้าอำเภออาทิ
ขบวนหลวงขบวนของดีสุโขทัยและความตระการตากับขบวนกระทงใหญ่กระทงเล็ก
แล้วก็มีพนมหมากพนมดอกไม้ที่มีความสวยงามเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็นอกนี้จากพิธีมงคลแล้วเนี่ยภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ก็มีการเตรียมความพร้อมของสถานที่เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวชมงาน
ประเพณีโบราณของชาวสุโขทัยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปีคุณผู้ชมครับ
เขาถึงบอกไงว่าที่สุโขทัยเขาจัดยิ่งใหญ่เพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ
และหนึ่งในการแสดงที่ทุกคนไม่ควรพลาดก็คือการแสดงพลุแล้วก็การเล่นไฟ
บริเวณสระน้ำตะพังกวนนะครับก็จะมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี

ปีนี้นะครับนี่แหละครับเจ้าของพลุสุโขทัยผู้ที่รับผิดชอบการแสดงพลุและการเล่นไฟ
ก็บอกว่าจัดเตรียมพลุกว่า สามพัน ลูกเลยทีเดียว
จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเพื่อแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกัน
อ่า จังหวัดสุโขทัยนี่นะคะ
เราจะเน้นเรื่องการแสดงผู้ไฟไทยโบราณ

เพราะเนื่องจากการจัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟเนี่ย
เขาจะ ถอดออกมาจากศิลาจารึกว่า
เมืองสุโขทัยนี่มีด่างจับแตกแล้วก็
เราก็อนุรักษ์ไฟไทยโบราณไว้เช่น

แล้วก็ไฟลูกหนู
และส่วนประกอบของ
เราก็จะเล่นลูกทุกของสากลก็คือเรียกว่า

ซึ่งเราเคยเห็นในปัจจุบันมากมาย
แต่พุในไทยโบราณเนี่ยสำหรับสุโขทัยเนี่ย
เราดำรงเอกลักษณ์ไว้ที่อื่นแทบจะไม่มี
พลุดาวกระจายหรือว่าที่เป็นพลุสากลเนี่ย
เขาจะมีอยู่ประมาณ สามพัน ลูก
ทั้งวันทั้งคืน
เรียกได้ว่าตอนกลางคืนกลายเป็นสว่างเลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังมีอีกยังมีอีกก็
ยังมีไฟโบราณอีกหกร้อยดอกเลยทีเดียว
หนึ่งสถานที่ที่ควรไปเที่ยวชมกันนะครับ
เขาจัดกันเลยนะครับจริงก็จัดแต่วันนี้แหละ
ยาวไปจนถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนไปเที่ยวกันได้นะครับ
ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ

นี่ประเพณีดีแบบนี้
ร่วมกันสืบสารอนุรักษ์เอาไว้นะคะ